เขาบอกว่าร้านนี้อาหารอร่อยก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บมาก

แม่ค้าแซ่บสุดสุด
ร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามในช่วงตลอดกิน

โอ้ ฮ่าฮ่า
ร้านนี้นะสั่งก๋วยเตี๋ยว

ไม่เอาหรอกเส้นเล็กเส้นใหญ่
เส้นใจก็พอแล้ว
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊

เอาเขาว่าอย่างนี้ร้านนี้ควรต้องลองไปทานดู
เพราะโด่งดังมากจริงในโซเชียล
ชื่อร้านแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือ
มีซอฟพรีสไก่ยกครก
เคยได้ยินชื่อไหมซอพีชอะ
เขาดังนะในโซเชียลคือตอนแรกเนี่ยสาวคนนี้เขาเปิดร้านขายส้มตำก่อน

แล้วเขามาต่อยอดด้วยการขายก๋วยเตี๋ยวต่อฮะ
ร้านแม่ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาต่อยอดขึ้นมา
แล้วบอกเลยนะเคล็ดลับความอร่อยของเธอคนนี้ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเอาสูตรความอร่อยของคุณแม่ที่ขายมานานกว่าสี่สิบ
ไปมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวครับ
บอกอย่างนี้ละกันว่าได้รับกระแสตอบรับดีจริง
คือผมบอกก่อนนะก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยนะ
ของเขาดีของเขาอร่อยลูกค้าเลยเยอะ
เหนือจากนั้นมันเป็นเรื่องของสีสัน
มันเป็นเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์และโปรโมทร้าน
อย่างแม่ค้าที่เขาบอกว่าแต่งตัวแบบว่าสวยเซ็กซี่

มันก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอีกหนึ่งจุดขายของทางร้านเขา
แล้วไปที่นี่นะคุณผู้ชมมีมากมายหลายเมนู

และอื่นอีกมากมาย

ป่อเปี๊ยะทอดสูตรแท้เวียดนามมี

เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยนะเครื่องเคียงต้องมี

รวมไปถึงน้ำซุปที่เขาเคี่ยว
มาอย่างเข้มข้น รสชาติดีลงตัวไปลองกันได้ ค่ะ

ไปลองเลยฮะจะได้รู้ว่ารสชาติอร่อยจริงหรือไม่
ร้านเปิดแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกา
ร้านเนี่ยอยู่แถวบริเวณ
โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาถนนสุขุมวิทย์
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

ท่องเที่ยวก็เยอะคนพัทยาเองเขาก็ชอบไปกิน

ไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจของเขา
ตุ๊กก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับสาขาพัทยา
หรือจะไปร้านส้มตำของเขาก็ได้

ก็มีมากมายนะเลือกสรรตามชอบ

ถ้าอยากกินเตี๋ยวก็ไปกิน